ทีนี้พอมันมีข่าวว่างดประชุมวิบสามฝ่าย
นักวิชาการเขาก็เลยออกมาวิเคราะห์กันเลยว่า
สงสัยแปดพรรคร่วมเนี่ย

นี่รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยนะคะอาจารย์ยุทธพร
อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มสุโขทัยธรรมาธิราชใช่ไหมคะ

บอกว่าเพื่อไทยตัดสินใจข้ามคั่วจัดตั้งรัฐบาลภายในสัปดาห์นี้หรือเปล่า
นายกคนต่อไปอาจไม่ได้ชื่อเศรษฐาแต่ชื่ออนุทินชาญวีรกูล หรือประวิตรวงษ์สุวรรณ หรือเปล่าอะไรกันนี่ นั่น
ต้องโทรหาอาจารยุทธพรแล้วเนี่ยผมเนี่ย

มันยังไงคะคืออาจารย์บอกแบบนี้ค่ะว่าต้องดูอาจารย์ยังไม่ได้ฟันธงนะแต่อาจารย์บอกว่าต้องดูว่าเพื่อไทยจะข้ามขั้วไปเป็นแบบนั้นไหม
จะไปเป็นฝ่ายสนับสนุนหรือจะไปเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลเอง
แต่ส่วนตัวแล้วถ้ามองในมุมของอาจารยุทธพรอาจารยุทธพรบอกว่า
ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเองมันจะมีความชอบธรรมมากกว่า และอาจจะต้องมีเหตุการณ์ที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยลาออกตามคำพูด
สื่อว่าอะไรคะพี่อุ๋ยแปลว่าเพื่อไทยมีสิทธิ์จะจับกับสองลุงใช่ไหม
ถ้าถ้าบอกว่าหัวหน้าพรรคอาจจะต้องลาออกเนี่ย ส่วนเรื่องแปดพรรคร่วมแพแตกไหมเนี่ย
ส่วนตัวอาจารยุทธพรบอกว่าตอบไม่ได้จริงๆว่าแพร่มันแตกหรือยังแต่สัญญาณมันมาแล้วค่ะ
แต่ในสมการตรงนี้ทั้งหมดต้องไม่มีพรรคก้าวไกลครับ นะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะข้ามขั้วนะเป็นไปได้แต่ส่วนที่จะบอกว่าแปดพรรคแตกหรือยังเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจจะยังต้องรอดูอีก
ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นี้ครับน่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะ
บดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกก็บอกว่า
มันก็สื่อสารนะ

คือหลังจากนั้นท่าทีของทุกพักเนี่ยออกมาพูดตรงกันเลย
ภูมิใจไทยก็ดีรวมไทยสร้างชาติก็ดีพลังประชารัฐก็ดีประสานเสียงชัดเจนบอก
ร่วมงานกับเพื่อไทยได้ แต่ไม่ใช่กับก้าวไกลแน่นอน อืม
เหมือนยืมปากเพื่อนตัดสัมพันธ์ยังไงอย่างนั้นเลยหรือเปล่า
อันนี้อาจารย์อาจารย์นันทนามองนะคะว่าเพื่อไทยกำลังยืมปากเพื่อนตัดสัมพันธ์กับก้าวไกล
ขอหย่าทางอ้อมไหม ไม่ยอมพูดเองหรือเปล่าแต่ให้พักอื่นมาพูดแทน
แล้วสุดท้ายมันก็จะไปตรงกับสมมติฐานของคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตไหม
ที่บอกว่าเหมือนเอาเมียน้อยเข้าบ้านเพื่อบีบให้เมียหลวงออกจากบ้านไป
เหมือนกับจะให้ก้าวไกลเนี่ยหลุดออกไปโดยที่ใช้ปากของพรรคการเมืองอื่นๆ
ถามว่ามันยุติธรรมกับพรรคก้าวไกลไหมมันไม่น่าจะยุติธรรม
แล้วมันก็ไม่ชอบทำด้วยเขาเลือกเพื่อไทยกับก้าวไกล
เขาไม่เอาคั่วรัฐบาลเดิมทำไมจึงจะไปจับกับรัฐบาลเดิมอีก
ประชาชนจะไม่พอใจแล้วก็จะผิดหวังกับการจัดรัฐบาลแบบนี้ค่ะ

คิดเห็นอย่างไรนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดเพื่อไทยเนี่ย
จะต้องไปจับคั่วในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ถ้าจับกับก้าวไกลเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมว่า
แต่ละฝ่ายก็เห็นด้วยโดยเฉพาะในฝั่งของก้าวไกลและเพื่อไทย
ในฝั่งที่ซีกที่เขาเรียกว่าเป็นฝั่งประชาธิปไตยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สมมุติมันไปต่อด้วยกันไม่ได้ แล้วถ้าเพื่อไทยต้องไปจับกับภูมิ
มีพลังประชารัฐไม่มีรวมไทยสร้างชาตินะฮะ
เขียนไว้ในเฟซบุ๊กยามเฝ้าข่าวของผมด้วยอุ๋ยภาคภูมิลองไปดูเอา

คือเสียงมันอาจจะน้อยหน่อยอีกจะได้ประมาณสองร้อยหกสิบกว่าเสียง

แต่สมการสำคัญจะไปคือประชาธิปัตย์

เราไม่ค่อยได้พูดถึงเขาเลยนะช่วงหลังเนี่ย
เพื่อไทยบอกความจริงก็อยากจะเชิญมาคุยกันนะเสาร์อาทิตย์เนี่ย

แต่ว่าเขายังไม่มีกรรมการบริหารพักชุดใหม่

ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเชิญผ่านใครหรือว่าปรึกษาหารือผ่านใครอย่างไร

ถ้าเป็นสูตรนี้รับได้ไหม
ไม่มีก้าวไกลเพราะว่าถ้าเกิดยังมีก้าวไกลอยู่ก็ไม่มีใครโหวตให้ใช่ไหม

พลังประชารัฐก็ไม่มีรวมไทยสร้างชาติก็ไม่มี

ตรงเนี้ยถ้าถ้าทางฝั่งของคนที่เขาเชียร์ก้าวไกลเนี่ยเขาสนับสนุนเชียร์เพื่อไทยสนับสนุนเพื่อไทยเนี่ย
ถ้าเขาไม่มีก้าวไกลแล้วเขาไม่ได้จับกับพลังประชารัฐด้วยไม่ได้จับกับรวมไทยสร้างชาติด้วย
เพราะผมเชื่อว่าถ้าเขาจับกับพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
มันจะเกิดปัญหาแม้แต่ในพักเขาเองอย่างแน่นอน
ใช่ไหมเพราะเขาก็หาเสียงว่าเขาจะไม่จับกับสองลุง

เพราะว่ามันซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นที่ก้าวไกลก็ไม่ได้
พลังประชารัฐก็ไม่ได้รวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้
สามพักนี้ก็จะอยู่ทางซี่ของฝ่ายค้าน

มารวมกันมันจะได้สักสองร้อยหกสิบกว่าเสียง
เพื่อให้มันได้รัฐบาลขึ้นมาสักทีหนึ่ง

แต่เพื่อไทยจะมีภูมิใจไทยนะ

มันติดล็อกวนพังหมดเลยนะ
ทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อย ค่ะ

คืออยากรู้จริงว่าในมุมของประชาชน

ใช่ไหมมันจะเอายังไงกันดี

ส่วนในเรื่องที่ว่าก็สวแล้วคือก็ระบบนะ

แต่ถ้าเกิดในแก้ในสมการของสูตรรัฐบาลที่เขาจัดกัน
ท่านคิดว่าเออแบบไหนที่ท่านรับได้รับไม่ได้อย่างไร
เอาว่าตัดสวทิ้งไปเพราะทำอะไรกับสวไม่ได้
คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
วันนี้มีประชุมคอรมอนะวันอังคาร
ยังทำหน้าที่รองนายกอยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

เขาชอบรถรถวินเทจใช่ไหมรถเก่า
เดี๋ยวนี้เขาเล่นโซเชียลเยอะมากเลยนะคุณอนุทิน
อย่าว่าแต่โซเชียลเมื่อวานยังเล่นเปียโนเลย

อยู่มิดชิดแต่ในกะลา มัน
จึงนึกไปว่าในกะลาเนี่ยคือโลกกว้างใหญ่
บเอ๋ยเจ้าไม่รู้ว่าโลกโสภากว้างใหญ่เพียงไหน
จึงทนงหลงผิดไปว่าโลกกว้างใหญ่นั้นคือกะลา

เกิดทันฮะแต่ยังเด็กมากแต่ก็ฟังมาหลายเพลง

แต่ชื่อเพลงชื่อเจ้ากบนี่ผมไม่เคยฟังจริงนะ

อาจจะฟังเพลงที่ ได้ยินเป็นที่คุ้นหูคุ้นเคยกันมากกว่านี้หรือเปล่า

อาจจะดูคล้ายกบหรือเปล่า

อนุทินก็เลยโพสต์เรื่องกบน้อยตัวนิดอยู่มิดชิดแต่ในกะลา
ไม่รู้เนี่ยฮะเอาเป็นว่าหลายคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ตีความไปต่างนานา
เอ๊ะเสียดสีเหน็บแนมไปถึงใครหรือเปล่า

ที่ว่ากบน้อยอยู่มิดชิดแต่ในกะลา

คิดว่ากะลาเนี่ยโลกกว้างใหญ่
ไม่รู้เหรอว่าโลกโสภากว้างใหญ่เนี่ยมันเพียงไหน
ทนงผิดว่าโลกกว้างใหญ่เนี่ยคือกะลา

นี่ฮะทีนี้นักข่าวก็เจอ
เลยต้องไปถามเลย คุณอนุทิน ค่ะ
ที่โพสต์เนี่ยคุณไปเหน็บแนมใครไปเสียดสีใครหรือเปล่า
คุณอนุทินบอกว่า ไม่ได้พูดถึงใครเลย

เอากบนี่หมายถึงคุณอนุทินเองเหรอ?

พี่อุ๋ยมิ้นเคยเจอแต่เจ้าชายกบกลายเป็นคน
อันนี้หนูกลายเป็นกบได้ด้วยเหรอคะ

พูดถึงตัวเอง ไม่ได้
ไม่ได้พูด ไม่ได้สื่อถึงใครใช่ไหมครับ
ไม่ได้สื่อถึงใครใช่ไหมครับ
ตัวเองเตือนตัวเอง ตอนนี้ยังไม่ถึงคิว

ชื่อเล่นเหมือนกบอย่างนี้เหรอ
แต่คุณอนุทินบอกพูดถึงตัวเองเอาไว้เตือนใจตัวเอง

คุณอนุทินหัวหน้าพัก

เป็นการประชุมสอสอก่อนการประชุมสภา

ทีนี้เนี่ยมันมีข่าวออกมานะฮะในวันนี้

รองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ

ย้ายจากพลังประชารัฐตามลุงตู่มาอยู่ที่นี่

คุณสุชาติบอกว่าพอลุงตู่ไม่อยู่เริ่มใจเป๋

นักข่าวก็เลยถามคุณอนุทินว่าภูมิใจไทยเนี่ยสนใจเชิญคุณสุชาติเนี่ย

คุณอนุทินบอกว่าที่เจอกันที่คอรมอยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะครับ
แต่คุณสุชาติก็ถือว่าเป็นคนที่ทำงานเก่ง
เป็นแกนนำหลักของพักรวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็มีสอสอเนี่ยที่แพ็คกันอยู่ร่วมเนี่ยหลายคนด้วยกัน
คุณสุชาตินี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำอีกนะฮะ
ตกลงยังไงคุณอนุทินที่โพสต์เนี่ย มีรถแล้วก็มีเรื่องกบในกะลาเนี่ย
คุณอนุทินบอกว่ารถที่โพสต์เป็นรถซีตรองนะฮะ
รถคลาสสิกของคุณพ่อ นี่เห็นไหมจริงด้วยคุณอนุทินบอก
หน้ามันเหมือนกบ ก็เลยโพสต์นึกขึ้นได้เรื่องกบในกะลา
น้องนักข่าวก็ผมเองก็ไม่ทันเพลงนี้
น้องนักข่าวบอกโอ้โหยังไงร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหมล่ะ
มันยังไงกันเพลงนี้แบบไหนยังไง ลองลองลองดูนะฮะตรงนี้นะฮะ เจ้ากบ
ไปฟังดิเพลงนี้เพราะ ของ Grand X
ไม่มีเลยไม่มีเลยคือ อย่าให้การเมืองนำ
ความเป็นตัวของตัวเราเนี่ยมันไปเป็นอย่างอื่น อะไรนะ
อบเงี้ยเหรอ พี่อุ๋ย เปิดปากกับภาคภูมิไปเรียกคุณอนุทินมาลองให้ฟัง
ได้ไหม ได้ไหม เนาะเออคล่องใจเลยทีนี้คืนนี้นอนไม่หลับแล้วนะ เดี๋ยวจะไปหาฟังดู
ต้องไปหาฟังเพลงเจ้ากบแล้วนะว่ายังไง อ้าว ในระหว่างที่เรื่องของการประชุมใดๆต่างๆนานา